อ๋อต้องกลับมาก่อน

อ๋อต้องกลับมาก่อน
ค่ะ

อีกอีกอีกไหนบ้างอีก
ได้ไหมกดได้ไหม อะนั่นน่ะนั่นน่ะ

จบก็ได้ เฮ้ย

แล้วกดกดล็อกมาแล้วกดแล้วกดแล้ว เอาแล้ว
กำลังขึ้น

รือไง อ่า ใช่หนูไปซื้อของ ก็มาด้วยกันทุกวันอย่าง
ก็ไม่หลับนะวันนี้อาบน้ำมาสงสัยจะโดนแอร์เด็กอะ แล้วตอน

ลงไปได้ปะ ไม่ได้ลงแต่ล็อกรถไว้ รถเขาจะอยู่แบบนี้ทุกวันไง อ๋อ อ๋อ

ทุกวัน ใช่ค่ะ มาซื้อของด้วยกันทุกวันช่วงปิดเทอม อืมแต่ลูก

ตื่น คือไม่ต้องคิดก็